ท่านผู้ชมครับมีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งเมื่อช่วงเที่ยงคืน
คืนที่ผ่านมานะฮะเป็นห้องพักในบ้านเอื้ออาทรที่ตำบลในคลองบางปรากฏ
พระสมุทรเจดีสมุทรปราการ ญาติพี่น้องเนี่ยน้องเขยนะ
พี่เขยกับน้องเมียทะเลาะกันเรื่องสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ไม่รู้เถียงกันไปเถียงกันมายังไงเอามีดเนี่ยมาแทงใส่กันแบบโอ้โหแทงกันไม่ยั้ง
นะฮะในบ้านเนี่ยเจ็บไปสามคนนะครับเหตุการณ์นี้นะฮะเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมา
สายชาร์จโทรศัพท์มือถืออันนี้ มีร่องรอยการถูกตัดด้วยนะ อ่า ค่ะ
แม่ไม่รู้ยังไงนะเนี่ยเห็นไหม โมโหกันอีท่าไหนไปตัดสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ทีนี้ก็โมโหกันต่อแทงกันเลยนะครับ หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับสพ พระสมุทรเจดี
พร้อมกับทีมกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ พบว่านายภูลชนะ
อายุยี่สิบสามปีถูกแทงด้วยมีด ถูกแทงเข้าราวนมขวาหนึ่งแผลนะครับ
นายวัชระอายุยี่สิบสองปีนี่ฮะแต่ละคนนะครับ
วัชระนี่ถูกมีดฟันที่คอด้านซ้ายกับมือซ้ายและอีกคนนึงคือจิรายุทธ์
อายุยี่สิบปี คนนี้ถูกแทงเข้าราวนมขวานะครับ
กู้ภัยก็ช่วยประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ น้องเขาเดินเขาก็เถียงกับผมอยู่สักพักหนึ่งเขาก็ทำตึ้งตั้งใส่ผมใส่อารมณ์ ครับ เขาก็ขึ้นเสียง ครับ เขาก็บอกว่ามีอะไรพวกมึงก็ออกมาดิออกกันมาออกกันมาเลย

หนึ่งในคนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ

ก็คือนางสาวสาธิภานะฮะ

คนเจ็บมีทั้งสามีแล้วก็น้องของเธอ

จีรายุทธ์นี่คือน้องชายของเธอ

จากนั้นเธอก็ทะเลาะกับน้องชาย
แล้วตอนนั้นมีวัชระ

แล้วก็มีน้องชายตัวเองที่ชื่อจีรยุทธ์

แล้วก็มีสามีกับน้องชายสามี

มันมีปากเสียงกันแบบเป็นวงรอบเลย

เห็นเมียทะเลาะกับน้องชายตัวเองอยู่

มาแทงใส่กันทั้งสามคนฮะ

ตำรวจก็เก็บมีดปลายแหลม
ยาวสามสิบสองเซนติเมตรกับยาวยี่สิบแปดเซนติเมตร

มีคราบเลือดติดอยู่นี่เป็นหลักฐานนะครับ

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นก็พักผ่อนอยู่ที่ห้อง
ได้ยินเสียงห้องเกิดเหตุทะเลาะกันเสียงดังมาก

จิรายุทธ์เนี่ยวิ่งออกมาจากห้อง

คู่กรณีเนี่ยก็วิ่งไล่
ตามจิรายุทธ์ออกมา ลงไปถึง

วิ่งกลับขึ้นไปบนห้องไปเอามีด

แล้วชุลมุนวุ่นวายเลยทีนี้กลายเป็นว่าทั้งสามคนเนี่ย

คนที่ออกมาคือ ตอนต่อยกันน่ะผมตะโกนบอกเฮ้ยพอแล้ว พี่น้องกัน มันก็หยุดพอมันหยุดแล้วไอ้ อืม
คนไอ้น้องเมียวิ่งไปเอามีด อ่าน้องเมียวิ่งไปเอามีดที่เจ็บหนักน่ะ วิ่งเอามาแทงแล้วก็ตะลุมบอลก็อยู่ตรงเนี้ย ใช่ น้องเมีย สามคนเลย ตะลุมบอลกันเลยสาเหตุจากท้ายสาย
ชาร์จแบตเตอรี่นะ น่าจะน่าจะนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นเมียเขา
ว่า ใครตัดสายแบตเตอรี่ชาร์จแบตอะไรแบบเนี้ย วันนี้คุณไกด์ธนกร
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ

ในพื้นที่ตำบลในคลองบางปรากฏนะครับ

เออมันจะใช่จริงเหรอเรื่องเรื่องตัดสาย

หรือมันมีปมหื่นปมอื่นอะไรอีกนะครับ

เขาก็ไม่ทราบรายละเอียดจริงนะเขาไม่รู้

เห็นอีกทีคือวิ่งไล่ต่อยกันลงมาแล้ว
แล้วก็มีคนเนี่ยไปเอามีดมาวิ่งไล่แทงกัน
อาสากู้ภัยป่อเต็กตึงนะครับ

คือถูกแทงกันเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนนอนเหยียดยาวเลยครับ อ๋อนอน หมดสภาพกันหมดเลยเหรอ ใช่ลุกลุกไม่ไหวครับแล้วก็ตาเริ่มลอยสองคนที่โดนหนักตาเริ่มลอยครับ ก็ออกเยอะเหมือนกันครับก็เลยประ เลือดออกเยอะไหมครับพี่
สารรถ ขั้นสูงของโรงพยาบาลเจดีกับบางจากมารับ
คุณธนกรก็ถามไปยัง

พี่สาวของคนเจ็บ

ตอนนี้ทั้งสามคนยังอยู่โรงพยาบาล

เป็นผู้เสียหายมาแจ้งความนะครับ
เนื่องจากผู้ที่ร่วมกันก่อเหตุทั้งสามคน

แล้วจะเชิญตัวคนเจ็บทั้งสาม

เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำ

จะเป็นเรื่องของร่วมกันทะเลาะวิวาส